มาดูเรื่องของผลที่เป็นคุณแล้วก็เป็นลบสำหรับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหน่อยนะฮะ
คือตอนนี้ก็มีความพยายามที่จะวิเคราะห์นะคะทั้งคำตัดสินที่เป็นคุณ
แล้วก็คำตัดสินที่เป็นโทษต่อตัวพลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูหน่อยนะคะถ้าเกิดว่าสารรัฐธรรมนูญวันนี้ออกนั่งบันลัง
แล้วก็มีการออกคำพิพากษาวินิจฉัยออกมาในทางลบนะคะว่าสถานะสถานะความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นสิ้นสุดลงนะคะ
ก็จะส่งผลต่อคณะรัฐมนตรีทั้งคณะด้วยนะแปลว่าคอรมอทั้งคณะเนี่ยต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ยังคงเป็นรัฐมนตรีรักษาการเพื่อรอรัฐบาลชุดใหม่มารับไม้ต่อ
คือประเทศจะว่างเว้นจากการบริหารประเทศไม่ได้นะคะ
ส่วนการเลือกนายกคนใหม่นั้นอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่หลายคนจับตามองค่ะ
ยังคงเป็นไปตามบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดเอาไว้จำได้ใช่ไหมคะ
ปีคุณห้าปีค่ะวิธีการยังคงเหมือนเดิมนะคะ
คือให้พักการเมืองเสนอลิสต์รายชื่อของแต่ละพักมา
เสนอรายชื่อนายกรัฐมนตรีเขาเรียกว่าบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรี

ของแต่ละพักมาในห่วง ห้า ปีนับจากที่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ
มีสมาชิกรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะ
ดังนั้นการโหวตนายกรัฐมนตรีก็ต้องใช้เสียงข้างมาก
เสียงจากสมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสว.
โดยเลือกจากบัญชีนายกของพรรคการเมืองที่มีสสไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า คน
ถ้าเกิดว่าไปดูของพักเพื่อไทยเนี่ยเข้าเกณฑ์นี้นะ
เพื่อไทยก่อนหน้านี้ค่ะบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรี
ที่เขาเสนอมาตั้งแต่ช่วงเลือกตั้งก็คือคนแรก
ตอนนี้ก็ลาออกไปแล้วนะคะจากภักดิ์เพื่อไทย
จากภักดิ์ประชาธิปัตย์แน่นอนนะตอนนั้นเขาส่งคนเดียวเลย
ยวเลยนะคะรายชื่อผู้เข้าประกวดชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะตอนนั้นก็คือคุณอนุทินชาญวีรกุลนะคะ ว่ากันว่าคุณอนุทินนั่นแหละจะส้มหล่น นะคะอาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณประยุทธ์จันโอชามีความเป็นไปทางด้านการเมือง
หมายถึงสารตัดสินวันนี้นะคะอย่างไรก็ตามหากสมาชิกรัฐสภา
จำนวนไม่น้อยกว่าสองในสามลงมติขอให้เลือกนายกรัฐมนตรี
นอกบัญชีพักการเมืองอันนี้ก็ได้นะ ส่วนพลเอกประยุทธ์จะไม่มีสิทธิ์เข้าชิง
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าศาลมีคำวินิจฉัย
ออกมาแล้วว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยผิดจริงคุณพักบ้านหลวงทั้งที่คุณไม่มีสิทธิ์เนี่ยนะ
นั่นแปลว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
คือเว้นวักทางการเมืองไปสองปีนะคะ ทีนี้ไปดูที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะคะ มีนายกรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่ง
คำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญมาแล้วสามคนด้วยกันนี่ค่ะ
คนแรกคุณสมัครสุนทรเวชพ้นจากตำแหน่งกรณีเป็นลูกจ้างของบริษัทเอกชนในการจัดการ
จัดรายการชิมไปบ่นไปจำได้ไหมคะตอนนั้นเนี่ยตุลาการสารรัฐธรรมนูญ
มีมติเอกฉันเลยนะคะเก้าต่อศูนย์ชี้ว่าคุณสมัครเนี่ย
สุนทรเวศการกระทำแบบนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูล
คือมุ่งผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม

ต่อมาคุณสมชายวงสวัสดิ์พ้นจากตำแหน่งกรณีนี้ก็คือ
กรณีการทุจริตการเลือกตั้งของพรรคพลังประชาชนนะคะ
ครั้งนั้นเนี่ยศาลมีคำวินิจฉัยให้ยุบพรรคพลังประชาชน
แล้วก็ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพัก
รวมถึงคุณสมชายวงสวัสดิ์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้น
ก็ต้องหลุดจากตำแหน่งไปโดยปริยายด้วยนะคะ

นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยนะคะ
คุณยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์กรณีที่ไปก้าวไก่
แทรกแซงการแต่งตั้งยกย้าย
เลขาธิการสมชสภาความมั่นคงแห่งชาติ
คุณทวินเปลี่ยนสีโดยไม่ชอบนะคะ

สำหรับตัวของพลเอกประยุทธ์จันโอชานั้นนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยมีคำร้องยื่นสู่ศาล

พลเอกประยุทธ์มีลักษณะต้องห้ามการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
เพราะว่าเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐอยู่แล้วนะคะ

สารรัฐธรรมนูลมีมติเป็นเอกฉันว่า
พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
ในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ